เราต้องเอาใจช่วยพี่กู้ภัยและเอาใจช่วยเจ้าน้องกระรอกน้อยตัวนี้ค่ะ
เพราะว่าคาดว่ามันน่าจะถูกไฟช็อตตกลงมา ได้แล้ว
นอนที่ที่นั่นที่สะอาดสะอาด โอ้ยน้องหายใจน้องหายใจแล้ว นี่คุณดูนะนี่คือปั๊มหัวใจนะ โอ้โหนี่นี่
ใช่นี่คือการปั๊มหัวใจนะคะปรบมือดังเลย
เป็นวินาทีแบบลุ้นนะเราเองยังลุ้นระทึกเลยค่ะ
คือสองเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขากำลังช่วยชีวิตเจ้ากระรอกน้อยจนฟื้นขึ้นมาคุณ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คค่ะชื่อว่าคุณจี๊ดการยางยางซิ่งนะคะ
เขาโพสต์เรื่องราวน่าประทับใจนี้เขาบอกว่า
ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันโอ้โหชื่นชมในน้ำใจของพี่กู้ภัยมากเลย
นายสิทธิชัยรักไพรบุญหรือแล้วก็นายชัยวิวัฒน์ทองมูลนะครับ
พี่สองคนนี้ เขาเป็นสองเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างสระบุรี
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าตอนที่เขานั่งทานก๋วยเตี๋ยวอยู่
อยู่ที่ซอยวัดดาวเสด็จเนี่ยค่ะอยู่ที่ตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
ไฟช็อตไฟช็อตกระรอกตกลงมาจากเสาไฟ
พวกพี่ได้ยินนะคุณลุกเลยเดินไปดูเลยค่ะ
แล้วก็ไปเห็นเจ้ากระรอกอะนอนหงายตัวแข็งคล้ายจะสิ้นใจเลยค่ะ
พี่เขาสองคนก็เลยทำการช่วยเหลือโดยใช้นิ้วปั๊มปั๊มเข้าไปคล้ายกับปั๊มหัวใจแบบที่เราเห็น
หัวใจเจ้ากระรอกน้อยเป็นการกระตุ้นให้หัวใจน้องทำงาน
ส่วนเพื่อนพี่กู้ภัยอีกคนนึงเขาใช้มือช่วยดึงขานะ
ขาหน้าทั้งสองข้างแล้วก็ทำอะไรคุณเป่าปากคุณดูเห็นไหมเห็นไหม
เมื่อกี้เราอาจจะไม่รู้ว่าคุณพี่เขาทำอะไรเขาเป่าปากด้วยนะคะคุณ
พอเป่าปุ๊บฟื้นเลย ใช่ค่ะคุณดูสิน้องหายใจเห็นไหม หายใจแล้ว
ใจแล้วคุณโอ้โหสุดยอดน้องค่อยแบบหัวใจเต้นเต้นเต้น
แล้วก็ลืมตาฟื้นขึ้นมาหลังจากนั้นเขาก็พาไปส่งใส่ในกรง
ให้ไปนอนพักฟื้นนะคะอยู่ในร้านเนี่ยก็คือเอาไปรักษาก่อน
นะให้หายดีก่อนแล้วเดี๋ยวจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ
คือก่อนหน้านี้เราเห็นอีกหนึ่งข่าวที่เราเคยนำเสนอก็คือ
ช่วยชีวิตปั๊มหัวใจจิ้งจก ปั๊มหัวใจจิ้งจก จิ้งจก
แล้วเนี่ยปั๊มหัวใจให้กับกระรอกแล้วที่ฉันไปเจอในโซเชียลอะ
ปั๊มหัวใจให้แย้ จริงแปลว่ามันสามารถใช้ได้ ก็มี เออ
แล้วก็ที่เอาแมงสาบไปรักษาที่ โรงพยาบาลสัตว์อะ ที่ขามันหัก
ที่มันหงาย แข็งอะ มัน เอาจริงๆนะ คุณผู้ชมเออ เออ เอา
ร่วมโลกไม่ว่าเขาจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่หรือแบบบางคนอาจจะ
มองว่าสัตว์ตัวน้อยไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยชื่นชมน้ำใจปรบมือให้พี่
เรื่องของน้ำใจครับเอามาให้ดูกันแบบนี้เป็นการชื่นชมกันนะจ๊ะ